สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
หลังจากที่ได้มีการคาดการณ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
ซึ่งสัปดาห์หน้านี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
หลายพื้นที่คงต้องเตรียมตัวรับมือกับความแปรปวนของสภาพอากาศนะครับ
เพราะว่าในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนฤดูนะครับ
จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ
ปัจจัยต่างที่จะทำให้เกิดฤดูร้อนมีกำลังมากขึ้น
ขณะที่อากาศหนาวเย็นก็ยังส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยอยู่นะครับ
ปัจจัยที่ทำให้ทำให้เกิดฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
ก็คือกระแสลมที่พัดมาจากบริเวณฝั่งอ่าวไทยตรงนี้นะครับ
ก็พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
ชื้นเหล่านี้เป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ
ก็ทำให้อากาศนั้นมีความร้อนเป็นพิเศษ
ส่วนอากาศหนาวก็คือมาจากฝั่งอีสานนะครับ
ดังนั้นการที่มาชนกันแบบนี้จึงทำให้เกิดลักษณะของฝนเกิดขึ้น
คุณผู้ชมนี่คือฝนที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันจันทร์นะครับ

วันจันทร์เมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นครับวันอังคารไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
วันพุธครับไปต่อในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศ

แล้วก็แผลมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคตะวันออก
หลังจากนั้นครับก็จะตกกระจายอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
ในกรุงเทพภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนืออีกรอบหนึ่งนะครับ

หลังจากนั้นครับฝนนั้นก็จะค่อยลดลงอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเย็นลงครับ
ส่วนภาคเหนือนั้นอากาศนั้นหลังจากนี้จะร้อนขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับเหนือจะมีโอกาสที่จะอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังพื้นที่อื่นก็คือในช่วงสุดสัปดาห
สังเกตว่าภาพภาพนี้เนี่ยนะครับอีสานอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนภาคเหนือจากต้นสัปดาห์เป็น สิบเจ็ด ขึ้นมา ยี่สิบสาม นะครับ
กรุงเทพมหานครถึงแม้ว่าจะมีฝนฝนนั้นก็ไม่ตกหนักตกนานนะครับ
เป็นฝนฟ้าขนองดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะบรรเทาอากาศเย็นได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ดีเลยทีเดียวก็คือเรื่องของฝุ่นละออง
เข้ามาปกคลุมในกรุงเทพมหานครนะครับ
ที่มีกระแสลมพัดผ่านแบบนี้ก็จะทำให้ฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นนั้น

นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นจะใช้ชีวิตในช่วงสัปดาห์หน้า
จะออกทริปวางแผนไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องระวังหน่อยเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศลมแรงฝนตกหนัก
และนี่คือเรื่องของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ